กลับมาช่วงนี้นะคะไปดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานะคะ
ใกล้กับออฟฟิศของเรานี่เองนะคะ ครับ
เป็นถนนวิภาวดีรังสิตขาออกนะคะก่อนถึงห้าแยกลาดพร้าว
ชกชฟฟฟันเจ็ดเจ็ดเจ็ด กรุงเทพมหานคร
ไปประสบเหตุแบบนี้คุณผู้ชม ทะเบียนสวยมาก
แสดงว่าต้องเป็นคนคนที่เขา มี ประมาณอย่างนั้นนะ อยากจะกินนะคะ ค่ะ
ชนเข้ากับรถเสาไฟฟ้าแล้วก็แท่งบารีเออร์แบบนี้นะ
สภาพด้านหน้าพังยับเยินแบบนี้เลยค่ะ เสาไฟนี่หักเลย
ใช่คือค่อนข้างที่จะรุนแรงเนี่ยนะคะ
คนขับรถเก๋งคันนี้ก็คือนายกิติพลประเสริฐโสภา
หรือว่าบอสอายุยี่สิบแปดปี

เจ้าหน้าที่ สนวิภาวดีรังสิตเนี่ยก็ไปตรวจสอบนะคะ
ปรากฏว่าบอสเนี่ยก็คือคนขับได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยค่ะ
ที่หน้าอกดั้งจมูกแขนแล้วก็ตอนที่ตำรวจไปถึงเนี่ยนะคะ
นั่งอยู่ข้างรถลักษณะคือผู้สื่อข่าวรายงานว่าค

พูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องวกไปวนมาค่ะ

แต่เจ้าหน้าที่เห็นว่าคือบาดเจ็บไงฮะ
ก็เลยนำตัวส่งโรงพยาบาลเปาโลพหนโยธิน
เพื่อไปตรวจบาดแผล
บอสนี่เป็นนุ่มไฮโซตระกูลประเสริฐโสภานะครับ

ก็อายุยี่สิบแปดปี
ตามประวัติเนี่ยเคยมีแฟนเป็นดาราสาวชื่อดังด้วย

แต่ก็เขาก็ไม่แน่ใจว่ายังคบหากันอยู่หรือเปล่า

ก็เอาเป็นว่าเคยมีแฟนเป็นดารากันแล้วกัน

เป็นไฮโซอะดูจากทะเบียนรถดูจากยี่ห้อรถที่ขับนะฮะ
แต่คำถามก็คือว่าตำรวจส่งโรงพยาบาลเลยใช่ไหม
ใช่คือตอนนั้นที่มีคนสังเกตบอกว่าบอสคนขับ
ลักษณะคือพูดจาคล้ายกับคนเมา
คำถามที่ตามมาคือทำไมตำรวจสนวิภาวดีเนี่ย
ไม่ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ แต่กลับนำตัวบอสเนี่ยไปส่งโรงพยาบาลเลย

หรือถ้าเพื่อความปลอดภัยของผู้ประสบเหตุเนี่ย

แต่มันก็ต้องมีวิธีการในการตรวจ
จะเป็นไปตรวจที่โรงพยาบาลหรือว่าตรวจจากเลือดหรือตรวจจากอะไรยังไง
แต่ปรากฏว่าไปโรงพยาบาลก็ไม่ได้มีการเจาะเลือดนะคะ

ตำรวจตอนที่ไปถึงสอบสวนเบื้องต้นจากบอส
อสให้การบอกว่าตัวเองกำลังขับรถจะกลับบ้านพัก
พอมาถึงจุดเกิดเหตุค่ะมีรถบรรทุกขับเบียดเข้ามา
ตัวเองก็เลยหักหลบจนกระทั่งรถเสียหลักพุ่งไปชนกับเสาไฟฟ้า
ซึ่งหลังจากที่เกิดเหตุญาติของบอสก็เดินทางมารับตัวกลับบ้านไป
ตั้งแต่ช่วงที่เกิดเหตุช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาค่ะ
ทีนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวของเราก็ไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดภาพนี้เนี่ยนะคะ
ว่าเอ๊ะ ไปดูซิว่าลักษณะเนี่ยตอนที่ก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุเนี่ย
มันเหมือนกับที่บอสให้การหรือเปล่า
ว่ามีรถบรรทุกขับมาเบียดตัวเองก็เลยต้องหักหลบ
ปรากฏว่าเนี่ยคุณผู้ชมภาพจากกล้องวงจรปิด
มันก็ไม่ปรากฏชัดเจนนะคะว่ามีรถบรรทุกขับปาดหน้ามา
แล้วก็ขับเบียดมาตามที่เจ้าตัวกล่าวอ้าง
คือขับมาด้วยความเร็วก่อนที่จะหักเข้าเลนซ้าย
แล้วก็เสียหลักไปพุ่งชนเข้ากับเสาไฟฟ้าแล้วก็เหล็กกั้น
เดี๋ยวดูตรงนี้นะฮะตอนที่รถของบอสขับมาเนี่ย
ข้างหลังจะมีรถใหญ่ เป็นรถทัวร์รถบัสเนี่ยขับตาม
แล้วก็มีรถยนต์แต่บอสบอกว่าเสียหลัก

ถ้าอย่างนั้นภาพตรงนี้มองไม่เห็นรถบรรทุก
ก็แสดงว่าต้องตัดหน้ากันมาตั้งแต่ก่อนที่ภาพจากกล้องวงจรปิด
ตรงบริเวณแถวนี้จับเอาไว้ได้ ใช่ไหมแล้วเพิ่งมาเสียหลักตรงนี้ อืม
ใช่ป่ะอันนี้คือในมุมที่ว่าถ้ามีรถบรรทุกตัดหน้าจริงนะ
เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบเพิ่มเติมก่อนหน้านี้ว่ามีจริงหรือเปล่านะคะ
ทีนี้ล่าสุดเรื่องที่เกิดขึ้นพันธุ์ตำรวจโทประทีปกาวิน
สารวัตรสอบสวนสนวิภาวดีเนี่ยนะคะก็เดินทางไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
แล้วก็บอกว่าได้ติดต่อสอบถามไปยังพ่อแม่ของบอสแล้ว
บอสเนี่ยยังคงได้รับบาดเจ็บไม่สามารถเดินทางเข้าให้ปากคำกับตำรวจได้แล้วก็บอกไม่ได้ด้วยนะคะว่าจะเดินทางเข้าให้ปากคำหรือว่ามาพบตำรวจเนี่ยเมื่อไหร่อย่างไร แต่เท่าที่มี ครับ
การพูดคุยกับแม่ของบอสเนี่ยทราบว่าบอสเนี่ยนะคะกำลังจะกลับบ้านพักย่านแคลาย
แต่ปรากฏว่ามีรถบรรทุกขับมาตัดหน้า
ลูกชายก็คือนายบอสเนี่ยก็เคย
ก็เลยหักหลบไปชนกับเสาไฟฟ้า
ก็ไม่มีพยานคนที่เห็นเหตุการณ์ด้วยนะคะ
ตำรวจบอกว่าได้ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ

ก็ไม่พบร่องรอยของการเบรก
และเตรียมที่จะไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดตัวอื่นเพิ่มเติมด้วยนะคะ
เพราะว่ามาคนเดียวใช่ไหม
คู่กรณีก็ไม่มีเพราะคู่กรณีคือเสาไฟฟ้า

ส่วนบนถนนก็ตามหาใครไม่เจอก็เลย
ก็เลยยังไม่มีหลักฐานเรื่องของรถบรรทุกตัดหน้า

ค่ะนี่แหละตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดตัวอื่นเพิ่มเติมนะคะ
แล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาคือขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ทรัพย์สินทางราชการเสียหาย
มีโทษปรับ หนึ่งพัน บาทคือ ไอ้โทษปรับ หนึ่งพัน บาทมันก็ไม่เข้าเท่าไหร่นะ
คือสิ่งที่มันเป็นประเด็นมากกว่านั้นก็คือเรื่องของ
มาหรือเปล่าเมาแล้วขับหรือเปล่า
พูดจาไม่รู้เรื่องแล้วตำรวจไม่ตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์
ก็เพราะว่าในคืนนั้นคืนเกิดเหตุนะครับเมื่อคืนนี้เนี่ย
นายกิติพลถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อน
แพทย์ของโรงพยาบาลจึงตรวจรักษา ซึ่งเป็นการตรวจรักษาแต่เพียงภายนอก

ไม่ได้เจาะเลือดตรวจวัดระดับปริมาณแอลกอฮอล์
เนื่องจากการที่จะเจาะเลือดนั้นต้องได้รับความยินยอมในการตรวจร่างกายด้วย
ซึ่งทางแพทย์ได้รับการยินยอมก็คือการตรวจรักษาภายนอกเท่านั้น
ก็เลยไม่ได้เก็บผลการเจาะตรวจแอลกอฮอล์ในเลือด
ปรากฏว่าคนเจ็บไม่ได้อนุญาตให้ตรวจเลือด
คือถ้าเป่าเนี่ยตอนนี้คงไม่ทันแล้วล่ะมันคงไม่มีผลอะไรออกมาแล้วใช่ไหม
เพราะว่ามันก็ข้ามวันข้ามคืนแล้ว
แต่ทีนี้ทางญาติบอกว่ายังไม่แน่ใจว่าจะมาพบตำรวจวันไหนเนี่ย
ถ้ามาพบนานกว่านี้การเจาะเลือดแล้วดูย้อนหลัง

ก็ไม่เป็นไรก็ทางตำรวจเขาชี้แจงของเขาอย่างนี้นะ